อยู่ติดกันแท้แต่มีเรื่องมาบุกตบเลยนะ
ถามว่ามาบุกตบอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกี่ยวข้องกับการไปโพสต์รูป
โพสต์รูปความภูมิใจที่เทปูน

ที่เห็นคนเยอะเนี่ยคนมาช่วยห้ามนะคะฝั่งผู้เสียหายคือนางสาวจิ๊บอายุสามสิบปีมาร้องกับนักข่าวลูกศรเขียวๆเนี่ยนะนางสาวจิ๊บบอกแบบนี้เกิดเหตุแล้วปั๊บเนี่ยโดน
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองฉะเชิงเทราตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมิถุนาแล้วที่มันมาเป็นข่าวเนี่ยมาเป็นข่าวเอาวันนี้เนี่ยสิบเจ็ดกรกฎาคมมันผ่านมา
เป็นเดือนแล้วค่ะไม่มีความคืบหน้า
รู้ตัวผู้ก่อเหตุมีภาพจากกล้องวงจรปิด

ตัวคุณจิ๊บเนี่ยนะโดนคนลูกศรสีแดง
เขาเป็นแม่ลูกกันแล้วเป็นญาติด้วยนะ
รุมทำร้ายคุณจิ๊บถึงในบ้านเพราะว่าเข้าใจผิด
คิดว่าคุณจิ๊บเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊กดูถูก
เอาทำไมล่ะคุณจิ๊บมันเกี่ยวกับมันเกิดอะไรขึ้น

ก็คืออย่างนี้พี่เบิร์ตก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แม่ของคุณจิ๊บเนี่ยนะให้เงิน
ได้ให้ให้นางสั้นนางสั้นคือใคร
คือแม่ของคนที่มาทำร้ายเนี่ยมาช่วยหน่อยซิ
สั้นสั้นมาช่วยเทพื้นทางเดินหน้าห้องแถวหน่อย
ระหว่างนั้นเองคุณจิ๊บก็ถ่ายภาพแล้วก็คลิป
เอาไปโพสต์คือภูมิใจไง
ว่าเนี่ยห้องแถวเราเนี่ยนะมีการปรับปรุงเทพื้น

แล้วลูกศรสีแดงนั้นน่ะคือนางสั้น

ถ่ายติดรูปของนางสั้นที่กำลังเทปูนอยู่ด้วย
นางสั้นเลยโทรมาต่อว่าแม่ของคุณจิ๊บ
ต่อว่าแบบรุนแรงอะว่าแบบเนี่ยไปโพสต์ประจานทำไม

แม่ของคุณจิ๊บและตัวคุณจิ๊บงงมาก
เอ้ยเดี๋ยวก็ฉันภูมิใจอะ
ที่ฉันแบบเออมีการปรับปรุงพื้นที่ตรงหน้าห้องพัก
แล้วทำไมทำไมมันไม่ได้ดูถูกอะไรซะหน่อย

มุกคือใครมุกคือลูกของนางสั้นมาดักรอที่บ้านพักเลย

หลังจากนั้นเนี่ยฝั่งมุกเนี่ยมาจิกหัว

แล้วก็รุมตบหัวตบหน้ากระชากจนสร้อยคอขาด

ตัวแบ็คเก็ตเหล็กจัดฟันที่มันติดอยู่กับฟัน

แล้วนางสั้นกับมุกลูกสาวก็เลยกลับไป

ถ้าเกิดได้แจ้งความเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาใหม่อีกรอบนึง อ่า
ตัวของคุณจิ๊บเองตัดสินใจอยู่สามวันนะ

ถ้าเกิดไปแจ้งความแล้วจะโดนกลับมาหาเรื่องกลับ

ยังไงฉันก็จะไปแจ้งความกลัวไม่ปลอดภัย

น่าจะเป็นรอยเล็บที่โดนแล้วจังหวะนัวกันนะคะ
แต่ทีนี้พอไปแจ้งความแล้วคดียังไม่คืบหน้าไง
ฝั่งนั้นน่ะฝั่งนางสั้นกับลูกสาว

นักข่าวของเราก็เลยถามไปที่โรงพักหน่อยค่ะ

ทราบว่าสองแม่ลูกที่ก่อเหตุ
นางสั้นกับมุกเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจร่างกายของฝั่งคุณจิ๊บ

เพราะว่าใบตรวจร่างกายมันจะต้องแบ่งเลเวลมาเลยนะ
ว่ามีกี่ระดับบาดเจ็บแค่ไหน

ถ้าได้ใบตรวจร่างกายมาแล้วผลตรวจมาแล้ว
จะเชิญฝั่งแม่ลูกคือนางสั้นกับบุ๊กเนี่ย

มั่นใจเถอะตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ

แล้วเธอไปแจ้งความตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้ว